โดยที่ญาติผู้เสียชีวิตเชื่อว่าเกิดจากการฉีดวัคซีน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงงานของผู้เสียชีวิต
ให้เห็นนะว่าผู้เสียชีวิตเริ่มมีอาการอ่อนแรง
หลังจากนั้นก็ล้มไปกับพื้นแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเขาเริ่มเซนะฮะและหาที่ยืนพิงแล้ว
หลังจากนั้นเดินไปอีกประมาณ สองสาม เก้า
ก็ไปล้มอยู่ตรงนั้นเลยเพื่อนร่วมงานก็ตกใจ
ถามว่าเป็นอะไรกันนะฮะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในโกดังเก็บของที่
ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมปี หกสี่ นี่แหละครับ
ช่วงเวลาประมาณสักสี่โมงห้าสิบเก้านาทีในช่วงเย็นนะฮะ
จับภาพขณะที่นายมโนสิตจันทราอายุ ยี่สิบหก ปีหรือว่านุ๊ก
มีอาการจุกแน่นที่หน้าอกและเหมือนเขากุมขมับนะคุณนะ
แล้วก็เดินเซขวามาพิงไอ้กล่องอะไรตรงนี้นะฮะ
ก่อนที่จะเดินไปอีก สองถึงสาม ก้าวแล้วก็ล้มลงหลังเพื่อนเนี่ยนะครับ
ในมือเขายังถือโทรศัพท์มือถืออยู่นะฮะ
หลังจากนั้นเพื่อนร่วมงานก็รีบเข้ามาดูอาการ
พบว่าผู้ที่ล้มลงก็นอนหงายแน่นิ่งไป

รีบเข้ามาช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็โทรเรียกสายด่วนหนึ่งหก
สุดท้ายเป็นข่าวเศร้าฮะเพราะว่าคุณมโนสิทธิ์เนี่ยเสียชีวิตนะครับ
คลิปนี้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเรียกสั้นว่านุ๊ก
นุ๊กเป็นชื่อเล่นของผู้ตายนะ
โพสต์ไว้ระบุว่าช่วยกันแชร์คลิปให้หน่อยค่ะ
นุ๊กจะได้ไม่ตายฟรีหลังจากไปฉีดวัคซีนไข้
เซ็นทรัลเวสเกจบางใหญ่มาได้สองอาทิตย์
นั่นแสดงว่าภรรยาของคุณนุ๊กเป็นคนโพสต์เอาไว้นะ

ก็คลิปนำคลิปนี้มาแชร์ต่อ
บอกว่าต้องรอฟังคำอธิบายและผลรับรองทางการแพทย์
ถึงสาเหตุที่ชัดเจนอีกทีว่าฉีดวัคซีนสูตรไข้
แล้วทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตหรือไม่นะครับ
แต่การฉีดวัคซีนต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม
ให้ข้อมูลทางการแพทย์ของเราแก่เจ้าหน้าที่
หมอพยาบาลที่ทำการฉีดอย่างละเอียดถูกต้อง

แยกกันไปแต่ละเคสที่มีปัญหา

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปยังโกดังจุดเกิดเหตุแล้วฮะ
ในพื้นที่ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
ก็ไปพบกับผู้ร่วมงานที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ก็คือนายอดิเรกอยู่จุ้ย

กำลังจะเดินทางกลับบ้านก็เลยเดินมาเข้าห้องน้ำ
และอยู่ก็มีอาการอย่างที่เห็น
คือแน่นหน้าอกแล้วก็โทรศัพท์หาแฟน
ว่าจะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางบัวทอง
นะครับเพราะว่ามีอาการแปลกก็จะไปหาหมอนะครับ

ก็เกิดอาการหน้ามืดแล้วก็ล้มลงทันทีนะครับ
ทีนี้เพื่อนร่วมงานก็เรียกกู้ภัย
ปรากฏว่ารถกู้ภัยอยู่ซอยวัดลาดประดุก
ซึ่งไกลจากจุดเกิดเหตุมาก

หามขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลบางบัวทอง
ในขณะที่นำส่งโรงพยาบาลปรากฏว่านายมโนสิทธิ์หรือว่านุ๊ก
บอกว่าตอนนี้คือตามันมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ

เพื่อนก็สงสัยเอาตายังลืมอยู่แต่มองไม่เห็นอะไรเลย

ก็รีบอุ้มลงผู้บาดเจ็บขึ้นเตียง

แล้วก็เวรเปรย์ก็รีบที่จะพาผู้บาดเจ็บ
คนไข้เข้าสู่ห้องฉุกเฉินทันที

สักพักเห็นเจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีชีพจรแล้ว
ก่อนที่นายมโนสิตจะเสียชีวิตนะฮะ
ดูเหมือนว่ามีสติขึ้นมาหน่อย แล้วก็โทรเรียกหน่วยกู้ภัยกัน ก็ เผลอ
อยู่บนรถ เพ้ออยู่บนรถ ใช่บนรถตอนที่ไปส่ง ก็เรียกชื่อพี่พนัก
ตอนที่เป็นลมเขาบอกเขามองอะไรไม่เห็นเลย
ที่เป็นลมตอนอุ้มขึ้นรถอะ

มันยังรู้สึกกลัวอยู่
ไม่มีได้ ตาเปิด

แต่ว่ามันบอกว่ามันมองอะไรไม่เห็นแล้ว
ส่วนภรรยาของผู้เสียชีวิตก็คือนางสุภาวดีจันทราอายุ สามสิบห้า ปีนะ
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าหลังจากที่ตัวสามีฉีดวัคซีนเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
สามีก็มีอาการในเบื้องต้นคือผื่นขึ้นมีอาการคันเรื่อยมานะครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอจนมาเกิดเหตุการณ์ซะก่อนนะฮะ
ปกติแล้วสามีของเธอเป็นคนแข็งแรง
ตอนนี้ทำใจไม่ได้เลยที่สามีจากไปไวแบบนี้มันเกินจะรับไหวจริง
เพราะสามีเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็มีลูกด้วยกันในสองคน

ตอนนี้ที่เป็นกังวลมากว่าจะไม่ได้รับเงินเยียวยา
เพราะสามีเสียชีวิตสองอาทิตย์หลังฉีดวัคซีน
ไม่ใช่ในช่วงที่ต้องมีอาการต้องมีอะไรนะสามสิบนาทีในการที่จะดูอาการเบื้องต้น
คือสามีไม่ได้เสียชีวิตช่วงนั้นแต่มาเสียชีวิตหลังจากนั้นสองอาทิตย์
ก็เลยต้องรอนะต้องรอดูผลการพิสูจน์
ว่าทางแพทย์จะฟันทงออกมาว่ายังไงนะฮะ

ค่ะไปฉีดเข็มเข็มสองนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาค่ะ
แล้วทีนี้ก็มีอาการอาการก็คือจะมีไข้
มีไข้แล้วก็จะมีผดผื่นขึ้นตามร่างกาย

อาการนี่ไข้นี่ก็คือเป็นสองสามวันแรกเราก็กินพารา
กินพาราก็หายครับผมพอพออยู่มาอยู่มาเรื่อยก็เริ่มหดผื่นขึ้น

วันแรกแหละที่ไปฉีดก็เป็นมาเรื่อยก็
ก็ไปซื้อยาแก้ผดผื่นมาทาก็ไม่หาย
พอต่อมาก็มาเป็นปวดขาปวดกระดูก
คือภรรยาติดใจสาเหตุการเสียชีวิตมากนะครับ
แม้ว่าจะได้รับใบรับรองการเสียชีวิต
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
ระบุไว้ว่าเสียชีวิตจากสภาวะแทรกซ้อน
จากโรคหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คั่วหัวใจแตกซ้อ

สามีไม่เคยมีโรคประจำตัวและไม่มีประวัติในการรักษาเลย

ก็อยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจอีกครั้งได้ไหม
ตรวจพิสูจน์ให้หน่อยสปสชว่ายังไงนะครับ
ทีนี้ศพของนายมโนสิตครอบครัวนำมาตั้งสวดพระอภิษฐรรมไว้
ที่บ้านเกิดที่วัดเสรีสามัคคีธรรม
บ้านนิคมสร้างตนเองรัฐภูมิที่หมู่เจ็ด
ตำบลท่าชมวงอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลานะครับ
แล้วก็พิธีชาปนกิจจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ